คุณผู้ชมครับช่วงปลายปีแบบนี้หลายคนก็ได้เงินโบนัสไป
หลายคนก็คิดว่าจะนำเงินก้อนนั้นไปโปะหนี้ที่มีอยู่
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณสิริพักกมลไตรตรึงตรีคูณครับ
สิ่งแรกที่นักวางแผนการเงินแนะนำนะคะ

คือห้ามนำเงินไปปิดหนี้ทั้งก้อนค่ะ

และยังมีเงินเก็บไว้ใช้ในยามฉุกเฉินด้วยค่ะ
แต่ถ้าจะนำเงินโบนัสมาปิดหนี้

ที่ถูกคิดอัตราดอกเบี้ยในเงินต้น
หากจะปิดหนี้แค่ครึ่งเดียวก็ไม่คุ้มค่า

หากดอกเบี้ยลอยตัวไม่เกินร้อยละ สามถึงห้า

เพราะสามารถนำดอกเบี้ยจากการผ่อนชำระ
หักลดหย่อนภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา

ประหยัดภาษีได้เกือบครึ่งของฐานภาษี

ถ้าหากว่าเป็นดอกเบี้ยที่ดอกเบี้ยต่ำกว่า ห้า
ไม่แนะนำให้ไปปิดสินเชื่อก่อนนะคะ

หรือหาทางเสริมสภาพคล่องของเราดีกว่านะคะ

ก็จัดการอันนั้นอย่างแรกเลยค่ะ
เพราะว่าด้วย return สิบแปดเปอร์เซ็นต์เนี่ยผลตอบแทน สิบแปดเปอร์เซ็นต์วันนี้เนี่ย
หายากนะคะภาวะตลาดผันผวนมากนะคะ
ถ้าหากว่ามีถ้าหากไม่ใช่ part นั้น

ถ้ามีโบนัส สองหมื่น ถึง ห้าหมื่น บาท

ส่วนแรกเก็บสำรองไว้ใช้ยามฉุกเฉิน
ส่วนที่สองให้นำไปลงทุนในออมทรัพย์

เพื่อลดหย่อนภาษีได้สูงสุด ห้าแสน บาท
ประหยัดเงินภาษีได้อีก ห้าร้อยถึงสามพัน บาทต่อปี
แต่ถ้ามีโบนัสมากกว่า ห้าหมื่น บาท

แต่ส่วนสุดท้ายให้ลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยง
โดยเฉพาะกองทุนที่เน้นลงทุนในหุ้น

ทำให้นักลงทุนได้ซื้อหุ้นดีราคาถูก
คุณคิดแนะนำว่าถ้ามีเงินเกินห้าหมื่น
กับน้อยกว่า ห้าหมื่น ใช่ไหมคะแบ่งเป็นสามส่วน

อย่างแรกที่แนะนำเลยช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดีนะคะ

ปกติทฤษฎีหกเดือนหกเดือนดิฉันว่ามันเยอะไปนิดนึง

ส่วนที่เหลือเอาไปลงทุนหน่อยดีกว่า

อย่าหลายๆคนเอาดอกเบี้ยไปทิ้งไว้ในออมทรัพย์ธรรมดา
วันนี้ออมทรัพย์ธรรมดาดอกเบี้ยตั้งแต่
จนกระทั่งถึงประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ สตางค์ต่อปี
คุณเอาเงินก้อนเดียวกันเลยเนี่ยมาย้ายไปอยู่ออมทรัพย์พิเศษดีกว่า

วางแผนใช้จ่ายเงินเดือนที่มีอยู่
โดยเก็บออมร้อยละสามสิบที่เหลือลงทุนและใช้จ่าย
หากเรารู้จักบริหารเงินเพียงแค่นี้

สิริพักกมลไตรตรึงตีคูณข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน